เดินไปตามถนนนะแล้วเห็นฝาท่อฝาตะแกรงฝาท่อ

ช่วยอยู่นานอยู่เหมือนกัน

แต่ดอมความห่างของซี่ตะแกงมันเล็กนะ

เนี่ยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงครับ
ก็เอาเครื่องตัดทางแล้วก็มาตัดไอ้ตะแกรงเหล็ก

น้องเขาอายุสิบสี่เป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แล้วค่อยดึงขาน้องมาได้
แล้วก็นำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์

ดูจากสายตาประเมินจากสายตาดูน้องไม่น่า
เจ็บอะไรมากแต่ก็ต้องไปตรวจร่างกายไว้ก่อน

โยธินขาออกที่ปฐุมธานีครับ

พี่วรวรรณอายุสามสิบเอ็ดปีเล่าให้ฟังว่า
เห็นน้องคนเจ็บเนี่ยเขาเดินมากับเพื่อนอีกสองคนจนมาถึงไอ้ตะแกรงฝาท่อ มันน้องเขาน่าจะก้าวขาพลาดตกลงไปในช่องตะแกรงที่เออเป็นแบบที่พี่น้ำแข็งบอกเลย มันเหมือนถ่างอืม
ออก ห่างออกง้างออกต่างจากช่องอื่นครับ

มองว่าไอ้ท่อไอ้ฝาท่อตรงนี้

พี่วรวรรณบอกมันมีอยู่สองช่อง

ใกล้จุดเกิดเหตุครับก็ซ่อมฝาท่อแล้วนะคุณผู้ชมฮะ

มาวางทับแล้วก็เอาลวด